อีกหนึ่งข่าวสะเทือนวงการต้อนรับปีรากาเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
มีคนจับสังเกตในโซเชียลเขาไปจับผิดกันมานะคะว่า
มีการโพสต์ไอจีของสาวน้ำเพชรสุนันนิกาจำได้เนอ

แล้วเหตุการณ์มันดันไปละไม้คล้ายคลึงกับ
สามีของอดีตนักร้องชื่อดังอย่างคุณเอิญจีรวรรณเข้า
พูดแบบนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
ประเดิมต้นปีใหม่ด้วยข่าวไม่ค่อยน่าปลื้ม

หนังสือพิมพ์บันเทิงฉบับหนึ่งตีข่าวเมาส์สนั่นวงการไฮโซ
จับสังเกตจากไอจีของน้ำเพชรสุนันนิกา
ที่มักจะลงภาพไปปรากฏตัวในสถานที่เดียวกับ
สามีนักธุรกิจของเอิญจิรวรรณ

หรือบางทีก็โพสต์รูปให้ใกล้เคียงกัน
และที่เผ็ดสุดก็คือข้อความที่น้ำเพชรโพสต์
ฉันมักแอบชอบคนที่ไม่มีวันเป็นไปได้
ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็เป็นได้
บันเทิงไทยรัฐจึงได้สอบถามไปยังเอิญจีรวรรณ
ซึ่งเธอได้เผยกับผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดี
ว่าทราบจากสามีว่ารู้จักกับน้ำเพชร
เพราะมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มนักขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกัน

ส่วนตัวเธอแม้จะไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับนางงามชื่อดัง
แต่ก็เชื่อใจสามีเพราะเป็นปกติที่จะมีเพื่อนผู้หญิง
และเธอก็ไม่ได้รู้จักเพื่อนทุกคนของสามี
ข่าวที่เกิดขึ้นจึงไม่บรรทอนความเชื่อใจเพราะมีวุฒิภาวะมากพอ
ทั้งนี้คุณแม่ลูกสองยังบอกด้วยว่า
ภาพที่ปรากฏในข่าวนั้นเป็นเรื่องที่ต่างวันต่างเวลากันมาก

ขณะที่น้ำเพชรซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการประกวดนางงามที่จีน
ได้โพสต์ชี้แจงข้ามประเทศว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น
โต้ข่าวคั่วสามีคนอื่นว่าไม่เป็นความจริง
และอธิบายภาพที่ถูกจับผิดด้วยว่าเป็นคนละวันและเวลา
ที่สำคัญตัวเธอเองมีหวานใจตัวจริงอยู่แล้ว
ไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอนค่ะ